ร้านอาหารต่างเขาก็จะเปลี่ยนและระบบการสั่งอาหารเป็นแบบออนไลน์มากขึ้น
ร้านนี้ก็เหมือนกันที่แขนก่อน อ่าเขาเปลี่ยนระบบเป็นสั่งออนไลน์ลูกค้ากวนมาเฮ้ย ขอนแก่น

เดี๋ยวนี้เวลาเขาสั่งเขาจะสั่งผ่านแท็บเล็ต

มาให้เลย อ้าวจัดให้

กลางคืนเย็นแมลงมันมา

อยากให้ดูแลอะไรจัดให้หมด
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่เคยขัดจัดให้ตลอด

ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เป็นร้านอาหารที่มีมากมายหลากหลายเมนูนะ

บอกให้ว่าเขาทำถูกแล้วกับการที่ต้องเปลี่ยนระบบให้สั่งด้วยการแชท
ไม่ต้องเปลืองแรงพนักงานเดินไปเดินมา อืม
คนที่เขาเป็นลูกค้าส่งข้อความสั่งได้เลย

แล้วทุกคนในร้านจะรู้เลยว่าซุ้มไหนสั่งอะไร
เป็นข้อความชัดเจนมาก

มากว่าสี่ปีแล้วบรรยากาศดีดีเวอร์วังอลังการ

ผมขอไปอยู่ที่นี่สักวันสองวันเลยได้ไหม

ได้เลย ว่ายน้ำ คุณอยู่ในน้ำเหรอ

ไปเจอกับเจ้าของร้านคือคุณเววิกาสิงสถิต

เล่าให้ฟังเรื่องราวเป็นอย่างนี้ช่วงต้นปีได้มีการนำระบบออนไลน์มาใช้ในการสั่งเมนูอาหารลูกค้าพนักงานแคชเชียร์
คนในครัวก็จะได้เห็นออเดอร์เหมือนกันว่าสั่งอะไร

ที่ร้านก็มักจะเจอกับโพสต์หรือต้องตอบคำถาม

นี่ บางคนถาม บอกมี ที่ชาร์จไหม คือแบตมันจะหมด เอออันนี้ อยากได้ที่ชาร์จแบตอืม
เดี๋ยวโอนไม่ได้นะถ้าโอนไม่ได้เซ็นไว้ก่อนได้เปล่า

เออไม่งั้นเดี๋ยวโอนไม่ได้อันนี้อันนี้น้องๆพนักงานพอจะมีกางเกงให้ยืมไหมคะ
พอดีว่าเมื่อกี้เปียกน้ำโดดลงน้ำไปแล้ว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
จริงนะ เฮ้ย บริการทุกระดับประทับใจ โอ้ ประทับใจมาก เฮ้ยผมว่าสนุก
มีโอกาสลองไปกันดูคุณผู้ชมมีโอกาสเราลองไปกันดูดีกว่า
แล้วนอกเหนือจากนั้นเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าฟังให้เด
ทำไม อะไร ทางร้านเขามีบริการแบบนี้
บอกเลยว่าใครที่มากับกิ๊กมากับโลกใบที่สองของคุณ

บอกเขาด้วย เพราะเขา จะมีพนักงานคอยดูต้นทางให้ แจ้งพนักงานด้วยนะคะค่ะว่า
จะได้ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วเอาไปลงในโซเชียลของทางร้าน

ก็นึกว่าแบบเออมาด้วยกันก็ถ่ายรูปประกาศลงไปในโซเชียล

เพราะฉะนั้นให้แจ้งพนักงานไว้ว่าพี่ขอเป็นส่วนตัว

ร้านนี้เขาเปิดให้บริการทุกวันนะฮะ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือ สามทุ่ม

ชื่อร้านเวรี่กูธคอฟฟี่ที่ขอนแก่น
เออจำชื่อไว้ Very Good Coffee